ผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อเซียนไก่ชนคนหนึ่งนะครับขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วเขาก็อุ้มไก่ชนตัวโปรดมาด้วยสองตัวนะครับ
ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ไปชนรถยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นพยาบาลนะฮะ
โอ้โหคือร่างตัวเองเนี่ยลอยข้ามรถเข้าไปเลย
ตกกระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับ
ไก่ก็ตายไปตัวหนึ่งอีกตัวมันตะเลิศบินหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
เมื่อคืนที่ผ่านมาบนถนนสายนาพร้าวสวนเสือศรีราชา
ในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่เป็นภาพที่ทางกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายพรมเกิดดีรำอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิต
มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำของผู้ตาย
ล้มคว่ำอยู่กลางถนนนะฮะล้อหน้านิมิตเบี้ยวเลยนะครับ
มีชิ้นส่วนกระจายอยู่เกลื่อนถนน
ไก่ชนอีกตัวหนึ่งก็เป็นไก่ชนลักษณะดีนะดูท่าทางแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันตายแล้วครับตายอยู่ข้างล้อรถจักรยานยนต์ของนายพรมเกิดนะครับ
คอหักนะฮะเลือดนี่ออกเต็มเลย
ข้างฝาถังน้ำมันมีรอยถูกชนจนยุบลึกเข้าไป
คนขับเป็นพยาบาลนะครับชื่อว่านางสาวนิรมนต์สามยอดอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็คนเห็นเหตุการณ์ก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
เห็นคนตายในขี่จักรยานยนต์แซงเข้าไปพร้อมกับอุ้มไก่ชนไปอีกสองตัว
จากนั้นไม่นานก็มีเสียงดังโครมเกิดขึ้นเอาฟังดูนะครับ
ตีลังกาเลยพี่ตอนหน้าผมเนี่ยใกล้ๆเดี๋ยวเราขับช้าไง แต่เขาไม่ได้โดนเหยียบ

และจากคำบอกเล่าของนายสนั่นเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสนั่นขี่รถอยู่แล้ว
มีรถของผู้ตายขี่ไล่มาจากด้านหลังแล้วก็แซงขึ้นไป
จังหวะที่แซงเขาบอกว่าเห็นชัดเลยว่า

แต่อุ้มแบบไหนยังไงมัดไว้ผูกไว้หรือเปล่า
คือเห็นไม่ชัดคือไม่รู้ว่าจะขี่ถนัดหรือเปล่า

พอแซงขึ้นไปก็เห็นว่าผู้ตายพุ่งไปชนรถเก่งทางฝั่งซ้าย
แล้วก็เห็นไก่ชนตัวหนึ่งบินตะเลิศหนีไปไม่รู้หายไปไหน
นางสาวนิรมนต์คนขับรถเก่งก็บอกว่าตัวเองเพิ่งเลิกงานกำลังขับรถกลับบ้านค่ะ
ก็ตีไฟซ้ายเตรียมจะเลี้ยวเข้าซอยด้านซ้าย
เห็นกระจกหลังว่ามีไฟรถมาไกลแต่แป๊บเดียวได้ยินเสียงโครมดังมาก
ก็จอดลงมาดูแล้วก็แจ้งกู้ภัยนะคะ
ผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเพิ่งนำไก่ชนตัวเก่งไปเปรียบมา
จะขึ้นสังเวียนวันนี้

แต่มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน

เรียบเสร็จก็ขี่รถกลับบ้าน
แต่ว่าเพื่อความชัดเจนทางคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

จะได้รู้อย่างชัดว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่ก่อนจะเกิดเหตุชนกัน